สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุของเรา
เป็นประจำเหมือนเช่นเคยครับและผมแจ๊ควัชรพลฝึกใจดี
มาพบกับคุณผู้ชมทุกท่านเราจะมานั่งล้อมวงในการฟังประสบการณ์ตื่นเต้น
น่ากลัวแล้วก็สยองขวัญไปพร้อมๆกันครับและตลอดทั้งเดือนนี้ครับ
สถานีผีดุของเราได้รวบรวมเรื่องเล่าที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อ
ศิลปะวัฒนธรรมแบบไทยที่เราจะมานั่งพูดคุยกัน
รวมไปถึงเหล่าบรรดานักเล่าต่างที่จะมาถ่ายทอดประสบการณ์ตื่นเต้น
น่ากลัวแล้วก็สยองขวัญให้ทุกท่านได้รับชมกัน
แต่ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าสิ่งที่คุณผู้ชมนั้นจะได้รับชมรับฟังในต่อไปนี้
คุณผู้ชมจะต้องใช้ดุลยพินิษฐ์แล้วก็วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
และวันนี้แขกรับเชิญท่านแรกเกี่ยวกับธีมความเชื่อความลี้ลับแบบไทย

หนึ่งในนักเล่าเรื่องผีจากโซเชียลที่มีคนติดตามเยอะ
แล้วก็เป็นคนที่เล่าเรื่องสนุกมากครับ

ปกติเนี่ยเราจะไม่ได้คุยกันแบบจริงจังอะไรแบบนี้

ส่วนมากก็จะคุยเล่นกันแล้วก็ส่วนมากก็จะโทรคุยในการเล่าประสบการณ์กัน

นะคะเขาเล่าให้ฟังเรื่องมันเกิดจากอ่าบ้านไม้หลังนึงเขาทำเป็นไม้สักทั้งหลังเนี่ยนะคะ
ใต้ถุนจะสูงและข้างบนเนี่ย
จะมีสองห้องคือห้องซ้ายห้องขวา
ตรงกลางก็จะเป็นเหมือนที่รับแขกอะค่ะ
แล้วเสร็จแล้วบ้านนี้เขาอยู่กันสองคนผัวเมีย
ทีนี้อยู่กันมาตัวผู้หญิงมีลูกไม่ได้
ฝ่ายผู้ชายก็บอกว่าไม่เป็นไรคือมีหลายคู่อะค่ะที่ว่ามีลูกไม่ได้ก็อยู่ด้วยกันได้
แล้วก็ตอนหลังมาฝ่ายผู้ชายที่ว่าทำงานต่างจังหวัด
ก็ไปมีเมียอีกคนนึงแล้วก็ผู้หญิงก็สืบรู้จนว่ามีเริ่มกำลังจะมีลูกด้วยกัน
เขาก็ตามไปดูจนเจอค่ะว่าเออมีลูกด้วยกันจริง
แล้วก็กลับมาน้องก็เสียใจอะเนอะเสียใจ
ก็เลยคิดสั้นแล้วน้องก็กินยาตาย
มันก็จะมีเหตุเกิดขึ้นคนข้างบ้านหรือว่าสมัยก่อนมันยังมีเด็กส่งหนังสือพิมพ์เนาะ
มีคนส่งหนังสือพิมพ์ตอนเช้าก็จะมีคนเห็นเหมือนเขาข้ามครัวร้องไห้อยู่ข้างบนนะคะ
คนก็จะลือกันไปต่างนานาว่าบ้านนี้ผีดุ
ทีนี้ผัวเขาคนเป็นเมียตายไปได้สักประมาณสามเดือน
สามีก็เอาเมียใหม่มาอยู่เพราะเขาก็ถือว่าเป็นบ้านเขาเหมือนกัน
ทีนี้ช่วงเอามาอยู่เนี่ยน้องผู้หญิงเมียใหม่เขาเนี่ย
ก็บอกว่าลูกเขาร้องทุกวันเลยคือเด็กไม่นอนเลย
แล้วก็แม่เขาที่มาอยู่ด้วยเนี่ยเคยมีครั้งหนึ่งเหมือนเขาโดนดึงขาค่ะ
แล้วด้วยความเป็นคนแก่เนอะก็เลยหอบหลานแล้วบอกว่าตัวเขาไม่อยู่แล้ว
ก็ชวนลูกสาวกลับทางลูกสาวเองก็เลยบอกว่า
งั้นเดี๋ยวเขาขอรอสามีกลับมาก่อนเพราะว่าตัวเขายังไม่เคยเจอ
แล้วครั้งที่เขาเจอเนี่ยก็คือเขาอยู่คนเดียวตอนนี้แม่กลับไปแล้วนะคะแม่กลับไปแล้ว
เขาได้ยินเสียงคนคือห้องของน้องคนที่ตายเนี่ยเขาเขาชื่อเจียมแล้วกัน

ค่ะคือห้องข้างขวาค่ะปิดไว้
คนเมียใหม่ก็อยู่ห้องซ้าย ซึ่งเขายังมาอยู่ได้ไม่นาน

เขาจะได้ยินเหมือนเสียงคนเดินอยู่ในห้องนั้น
แล้วสักพักนึงเสียงเหมือนถอดกรอนประตูอะค่ะ

คือเขารู้อยู่แล้วว่าห้องนั้นเนี่ยมันไม่มีใครอยู่แน่
แล้วก็รู้ว่าเป็นห้องอดีตภรรยาของสามีตัวเอง

วันหนึ่งเหมือนกับมีการลั่นกรอนประตู

และน้องเขาก็เลยคิดในใจว่า

เท่ากับว่าเดี๋ยวถ้าเขาไม่ไปจากตรงนี้

น้องก็เลยเก็บของเท่าที่จำเป็นนะคะ
แล้วก็จะลงเรือนลงไป
พอช่วงที่กำลังจะก้าวลงเรือนนะคะ
เขาบอกมีความรู้สึกเหมือนมีคนวิ่งมาข้างหลัง

น้องก็แบบไม่ได้ทรงตัวเลยคือ
แต่เรื่องที่เขาเล่าให้ผัวเขาฟังก็คือ
มีผู้หญิงคนหนึ่งมารับเขาไว้
มารับคือไม่ให้ตกกระแทกลงไปเต็มตัว
แสดงว่ามีบางสิ่งบางอย่างมาผลักเขาให้ตกบันได ใช่
และมีอีกคนปริศนา มารับเขาไว้ เฮ้ย ใช่ ค่ะมารับเขาไว้
แต่ก็แขนหักอะนะคะแขนหัก
แต่เขาบอกว่าถ้าไม่มีผู้หญิงคนนี้มารับเนี่ย

แล้วช่วงที่เขาเงยหน้าขึ้นมองมันเป็นช่วงหัวค่ำเนอะ
เขาก็เห็นเป็นเท้าผู้หญิงใส่ผ้าถุง

เขาก็คือแขนเขาหักไปข้างหนึ่งใช่ไหม
เขาก็พองตัวก็มองไล่ขึ้นมา

ตรงข้อเท้าก็ใส่กำไรเงินสองข้าง
แล้วก็เป็นผ้าถุงสีตุ่น
น้องก็มองเลยจนกระทั่งถึงตรงเลยเอวนะตรงสะโพก
คือเป็นผมยาวไปถึงสะโพกเลย
แล้วมองไปข้างบนก็เหมือนเห็นแต่แขนนะคะ
ซึ่งใส่กำไรเงินสองข้างเหมือนกัน
แต่ผิวนี่ซีดเลยนะคะซีดเทาเลย
แล้วร่างนั้นมองขึ้นไปชั้นบน
มองขึ้นไปบนกระดายอะค่ะคือมองด้วยความโกรธอะ
เหมือนกำลังโกรธคนบางสิ่งบางอย่างที่ผลักผู้หญิง ลงมา
ใช่แล้วก็น้องเขาก็พยายามยันตัวขึ้นเพื่อที่จะถามว่าอะไรไปยังไง

ช่วงที่พยุงตัวขึ้นมาไม่อยู่แล้ว
คือผู้หญิงคนที่ยืนอยู่ข้างเขาเนี่ยนะคะไม่อยู่แล้ว
แต่สิ่งข้างบนที่ว่าผู้หญิงคนนี้มองขึ้นไปเขาไม่เห็น
เขาก็เซิกกระเซิงไปไปขอความช่วยเหลือจากข้างบ้าน
คือเรื่องนี้มันก็ดังมาจนกระทั่งบ้านเนี่ยไม่มีคนอยู่
ผัวเขาก็ไม่ได้มาแล้วก็เลยปล่อยเช่า
ปล่อยเช่าเนี่ยมีคนมาเช่าอยู่สักสองสามลาย ก็อยู่อยู่ไม่ได้

มาซื้อไว้เพราะว่าประกาศขายแล้วตอนนี้ลุงเดชคนนี้เขามาซื้อไว้
ก็จ้างช่างคนนี้ค่ะไปเพื่อจะดูว่าเขาจะทำอะไรเสริมได้บ้าง
ขณะที่อธิบายเรื่องราวทั้งหมดให้ให้ช่างฟัง

ขณะที่คุยกับช่างเนี่ยลุงก็พาไปดูที่ข้าง
ก็ล้อมรั้วเตี้ยไว้ ลุงก็เลยชี้ที่ตรงนี้ว่า มีที่ตรงนี้อีกที่นึง
ที่จะให้ช่างมาดูว่าเขาจะปลูกอะไรได้บ้างจะทำอะไรได้บ้าง
ที่ตรงนั้นเนี่ยค่ะพี่แจ๊คมันจะมีต้นจามจุรีฉำฉาเนี่ยค่ะใหญ่ๆอยู่ต้นหนึ่ง
อยู่ติดรั้วทางนู้นเลยต้นใหญ่มาก
และใต้ต้นจามจุรีเนี่ยจะมีสารพ่อปู่

เพราะว่าแกบอกแกได้ยินข่าวลือมาเนอะ
แต่แกซื้อบ้านหลังนี้มาสามปีแล้วนะคะยังไม่ได้ทำอะไรเลย

เวลาเขาไปทำบ้านแต่ละที่เนอะ เออมันเป็นที่อะไรเขาจะไม่ใช่รู้ค่ะ ป้องกันตัวเองซะหน่อย
ช่างทำบ้านก็เดินไปที่ศาลพ่อปู่ก็เรียกเรียกหลานลุงพลมาก็บอก
จะมานอนเฝ้าบ้านให้ลุงอะก็ไปไหว้พ่อปู่ก่อนอืมอ่า
ช่างก็เข้าไปดูก็เห็นเป็นรูปปั้นพ่อปู่ ตัวใหญ่เพราะสารหลังใหญ่เนอะตัวใหญ่
นั่งอยู่บนบ้านป้าเขาเรียกแหย่งนะป้าไม่รู้ว่าภาคกลางเขาเรียกอะไร
เป็นเป็นแหย่งค่ะแหย่งไม้สักพ่อปู่เจ้าย่า เหมือนโต๊ะเตี้ยเล็ก
เป็นแต่เป็นแต่เป็นใหญ่เลยเพราะว่าพ่อปู่ท่านจะตัวใหญ่หน่อย
โต๊ะต่าง ค่ะที่วางค่ะวาง แล้วทางถ้าทางข้างข้างแม่ย่าเนี่ย
จะมีเหมือนนางลำ ให้ยืนยืนอยู่กับท่าน และช่างก็บอกว่านางลำเนี่ย ครับ อ่า
ลักษณะเหมือนเขาแกะมาจากไม้ชิ้นเดียว นางลำไม่ไม่สวมชฎานะนางลำทางภาคเหนือเนี่ย
ไม่สวมชะดา อืมมวยผมและตรงหน้าอกก็จะเป็นผ้าคาดอกครับ
แล้วก็เป็นใส่ผ้าถุง อืม ค่ะแล้วตรงแขนก็ใส่เป็นกำไรเงิน อืม
ก็เรียกสมพรกับเล็กเนี่ยมาไหว้ครับสมพรเนี่ยมันก็ก้มลงไหว้
ส่วนแม่ย่าก็มีชื่อติด ชื่อแม่ย่าฟองนวล แต่นางลำหาย
ชื่อเป็นแผ่นที่ติดตัวนางรำ ค่ะ ชื่อนางรำหาย
ลุงลุงลุงเดชเนี่ยก็เลยเล่าให้ให้ให้ฟังว่า เขาได้หุ่นเจ้าปู่เจ้าย่าและนางรำเนี่ย
มีโอกาสข้ามไปฝั่งเชียงตุงครับแล้วไปเจอร้านมือสอง
แล้วก็เจ้าของร้านมือสองเนี่ยบอกว่าได้หุ่นนี้มาจากทางเหนือ
แล้วลุงพลก็แกบอกมีอะไรไม่รู้ดนใจแกคืออยากได้ครับ
แล้วเจ้าของร้านก็บอกว่าถ้าจะเอาไปเนี่ยให้เอาไปทั้งสามนะ
เขาเคยปล่อยไปเฉพาะเจ้าปู่เจ้าย่าเนี่ยสองลายแล้วเอามาคืน
แล้วลุงพลก็บอกว่าลุงพลเอาอยู่แล้วเพราะว่าคือชอบอะ
คือต้องไปทั้งหมดก็เลยเป็นเหตุให้ได้เอามาบูชาตรงนี้ค่ะ
ก็ตกลงอะไรกันแล้วช่างก็กลับไปสมพรกับเล็กก็อยู่อยู่เฝ้า
ทีนี้ช่วงหัวค่ำไอ้เล็กมันก็เดินอยู่แถวนั้น
สมพรก็บอกเล็กเดี๋ยวพี่จะขึ้นไปก่อนนะ
เบื่ออะไรแล้วก็ขึ้นตามไป
เล้งก็เดินอยู่แถวนั้นค่ะแล้วมันคิดอะไรไม่รู้
มันก็เดินกลับที่ศาลที่ศาลพ่อปู่อ่ามันก็ไปก้มมองไว้
เขามีชื่อกันหมดเนอะทำไมพี่ไม่มีชื่อ

ทำไมพี่ไม่มีชื่ออะแล้วก็สักพักหนึ่งมันก็หัวเราะ
แล้วมาตั้งท่าลำอย่างนี้เป็นปีเป็นชาติเนี่ย
เมื่อยบ้างหรือเปล่า มันก็หัวเราะคิกคักอะไรของมันเนี่ยค่ะ นั่นไง ครับ

อันดับแรกก่อนเลยนะเสียงสล้อซอซึงอะ
เหมือนข้างบ้านเขามีงานก็แววมา
แล้วก็ฟังเสียงมันไม่ใช่เสียงเหมือนละนาดอะไรเนอะ
เป็นคนสีสล้อซอซึงเนี่ยค่ะ

ก็เห็นเงาเงาพี่สมพรอยู่บนบ้านเนาะ
สักพักนึงเล็กมันก็บอกไม่ได้ยินเสียงหัวเราะ เสียงหัวเราะ

พี่แจ๊คยืนอยู่ข้างศาลพ่อปู่เลย

พี่ที่รับเมียของเจ้าของบ้านไว้วันนั้นเลยค่ะ
คือยืนเป็นผ้าถุงสีตุ่นตุ่นอย่างนี้นะคะครับ

ข้อมือข้อแขนอะไรใส่กำไรเงิน
ยืนแล้วก็มองมองเล็ก
คือรูปร่างเขาเหมือนในหุ่นทุกประการ
เพราะว่าเนื่องจากความเก่าของหุ่นเนอะ
เจ้าของเดิมเนี่ยเหมือนคนที่แกะสลักเนี่ย

หุ่นที่เล็กเห็นอย่างนี้เลย

แล้วบอกว่าผมทำอะไรไม่ได้เลย

เดินมาหาเล็กแล้วก็ใช้นิ้วจิ้มที่แขน

ซึ่งมันมันบังคับตัวเองไม่ได้

อ้าว มันหายไปไหนอะ
สมพรก็ลงมามองไปทางศาลพ่อปู่

แกลงไปไอ้เล็กทำอะไรเล็กไปทำอะไร
มันก็พูดแบบพยายามบังคับตัวเอง
บอกว่าพี่พี่สมพร

จุดก็ไม่ใช่พ่อปู่พี่นางลำ

ก็เลยบอกว่าถ้าเด็กมันทำอะไรผิดพลาดอะเนาะ
ก็คือขอเข้ามาแทน

ตอนนั้นก็ไปเองแล้วเอาของไปขอขมานางลำ

คือเขาถอดรองเท้าใช่ไหมนั่งคุกเข่า

จะลุกขึ้นเขาเห็นเป็นแผ่นเล็ก
ตกอยู่ เขาก็หยิบขึ้นมา
ศรีสุภาง

มันเก็บอ้าวแม่เอาไปติดให้เขา
คือเราไม่รู้ของลี้ลับแบบนี้มัน

สมพรก็บอกเล็กเดี๋ยวคืนนี้อยู่คนเดียวนะ

ผมอยู่ได้พี่อย่ากลับดึกแล้วกัน

มันก็ได้ยินเสียงห้องนั้นดัง

มันไปดู อ่า เขาบอกไปดู

เล็กมาเล่าให้ฟังว่าลักษณะห้องนะพี่แจ๊ค

แล้วก็มีช่องทางเดินข้างเตียงแล้วก็หน้าต่าง
นะคะตรงตรงตีนเตียงก็เป็นกระจก
มันก็ไปนั่งตรงตีนเตียงแล้วมันก็มองไปเรื่อยมาเนอะ

คือลักษณะเหมือนเขาใช้ไม้ไผ่สาร

ตรงนี้เขาจะทำเป็นช่องไว้
ซึ่งมองขึ้นไปจะเห็นขื่อคาหมดเลยนะ

คือมาติดเป็นลายผนังด้านนั้นนะ

พี่แจ๊คไม่ได้ยินเสียงเหมือน
แกรกอยู่บนเพดาน

ขยับมาตรงข้างฝา

จากนั่งอยู่บนเตียงค่อยไหลตัวเองลงไปแล้วก็ปื๊ดเข้าไปใต้เตียง
คือช่วยตัวเองได้แค่นั้นมันบอกนะ มันก็ถลายขึ้นไป
ขณะที่หัวมันยังไม่พ้นคือตัวมันกระเทิบเข้าไปเนี่ยหัวมันก็ยังไม่พ้นเตียงเนอะ
มันเห็นเท้ายื่นลงมาโอ้โหมาแล้วเป็นกระโปรงสีน้ำตาลลายดอกสีชมพู
ไต่ลงมาเลยเหยียบข้างฝาไต่ลงมาไอ้เล็กกระเทิบเข้าไป
คือประมาณว่าขอเห็นแค่ตีนก็พอคืออย่าเห็นหน้าเลย
พอมันเข้าไปอยู่ใต้เตียงแล้วปุ๊บเนี่ยร่างนั้นก็ลงมายืนเต็มตัวแล้วอืม
แล้วในห้องมันก็ไม่ได้สว่างมากอะเนาะคือมันเป็นไฟรุ่นเก่าที่เป็นหลอดกลม
มันเห็นร่างนั้นเดินมาหามัน ทีนี้คุกเข่าสิ คุกเข่าแล้วเอามือเท้าพื้น
จะก้มลงมาดู โอ้ยรู้ว่าอยู่ใต้เตียงนี่เหรอ อื ใช่ ใช่
ช่วงที่ผมละพื้นคือหน้าจะก้มลงมาแล้วอะ
ไอ้เล็กมันก็มันก็คิดอะไรไม่รู้พี่แจ๊คมันก็เอามือกลุ่มกระเป๋าอะอืม
พี่สุภางช่วยผมหน่อยคือผมไม่รู้จะคิดถึงใครอะ
ไม่ได้ยินเสียงเดินขึ้นมาเดินขึ้นบันไดมาเลยเดินแบบกระทืบเท้าด้วยนะ
มันก็นึกในใจพี่สมพรกลับมาแล้วเว้ยมันรอดแล้วประมาณเนี้ย
เป็นพี่นางลำก็ขึ้นมาในลักษณะที่ไม่สวยงามอะไรเลยนะพี่แจ๊ค
แล้วมือข้างขวาเนี่ยถือเหมือนหวายอะหวายยาวใหญ่เลยนะ
แล้วก็กระทืบเท้าแล้วก็แบบจะชี้หน้าไอ้นางเจียมน่ะ
ทางนี้ก็ยืดตัวมันก็บอกว่าเหมือนผู้หญิงสองคนทะเลาะกันอะ แล้ว ครับ
แล้ววิญญาณเจียมเนี่ยวิ่งเข้าใส่ก่อนเลย
แล้วพี่นางลำก็วิ่งสวนไปแล้วเหมือนกับหวายฟาดเต็มที่อะค่ะ
จนกระทั่งร่างนั้นกระเด็น ร่างร่างเจียมนะนะกระเด็นไป
มันก็พยายามดูสติก็แบบมันกลัวจนแบบมันทำอะไรไม่ถูกเลย ครับ
แล้วบอกว่าร่างของเจียมเนี่ย ลุกแล้วก็วิ่งเข้าไปในฝาข้างที่ติด กระดาษไว้อะค่ะ
แล้วพี่นางรำก็ตามเหมือนจะตามไปซ้ำอะค่ะ
ไอ้เล็กก็ไปเลยคือสติหมดไปแล้วสลบไปเลย
อารมณ์นั้นไม่รู้จะกลัวใครดีไง ใช่
กลัวผีไอ้เจียมนี่ก็กลัวกลัวนางลำก็กลัว
มารู้ตัวตรงสมพรมาละมาเรียบร้อยแล้วก็
ก็โทรเรียกก็โทรเรียกลุงเดชโทรเรียกช่างครับ
ก็มานั่งเค้นกว่ามันจะพูดรู้เรื่องอะเนาะ

ช่างเขาก็เลยด้วยความที่ป้าบอกว่าเขาคงมี
อาจจะผ่านการบวชเรียนอะไรมาแล้วอะเนาะ
ช่างก็เลยคุยกับลุงเดชอืม
ผมรู้แล้ว ทำไมเขาเอาพระมาสวดอะไรเนี่ย
วิญญาณเจียมถึงไม่ไปไหน หนึ่ง ครับ

ข้างบนต้องมีอะไรที่เป็นสมบัติเขาอยู่แน่นอนที่เขาห่วง
ครับก็เลยให้สมพรไต่ขึ้นไปดู
พี่แจ๊คเขาใช้ไม้กระดานหน้าใหญ่เลยนะ
สามแผ่นประมาณเมตรครึ่งอะไม่รู้ขึ้นไปได้ไงนะ อืม
แล้วก็ไปวางเรียงกันสามอัน ครับ
แล้วก็เอาผ้าปู เหมือนเขาเวลาเขามีปัญหาเขาไม่สบายใจ
เขาจะขึ้นไปหลบอยู่บนนั้น
เหมือนเป็นที่พักที่นอนเขาอย่างนี้เหรอฮะ ใช่

แล้วก็มีไดอารี่เล่มหนึ่งครับ
มีหวีมีกระจกแล้วก็มีที่คาดผมครับ
ในนั้นก็คงเขียนเรื่องอะไรของเขาอะเนาะ
แล้วก็ที่ที่ช่างอ่านดูอันหนึ่งก็คือ

เพราะว่าเขาอยู่บนนั้นแล้วก็ญาติของของผู้ชายอะ
มาแล้วคงไม่เห็นเขาอะแล้วก็คงพูดว่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้เหมารถไปกันอยากเห็นหลาน
ก็ไปรู้ตรงนั้นนะคะว่าผัวไปมีเมียใหม่
ช่างก็เลยบอกว่าให้ให้เอาของทั้งหมดอะ
ห่อผ้านั้นแล้วเอาลงมา
เพื่อที่จะเอาไปทำพิธีเนาะ
ก็คือส่งวิญญาณเข้าไปเงี้ย อืม

ช่างบอกให้สมพรลื้อกระดาษห่อของขวัญ

พี่แจ๊คเขาใช้ช็อกสีวาดเป็นวาดเป็นตัวเองติดผนัง
คือด้วยความที่ว่าไม้กระดานเป็นสีน้ำตาลอยู่แล้วเนอะ
เขาก็วาดแค่ดอกสีชมพูคือตัวเท่าเขาเลย
แล้วเขาก็เขียนคืออ่านประมาณอ่านได้ว่า
ห้องนี้อะ เจียมจิตเคยอยู่ แล้วก็จะอยู่ตลอดไป
เดชก็เลยบอกงั้นลุงต้องทำไง
ช่างก็บอกว่าก็แล้วแต่ลุงนะ
ถ้าลุงจะเอาไว้อยู่ก็คือต้องทำให้เขาเชื่องให้ได้
เพราะเขาก็ดูห่วงห่วงของเขาอยู่
ลุงก็ตัดสินใจลื้อไม้ทั้งหมดอะค่ะ

รู้สึกวัดเอาไปทำเป็นโรงเรียนเอาไปต่อเติมโรงเรียนให้เด็กอยู่
แล้วเด็กเรียนกันนะ ค่ะ

อาจจะทำกรรมพิธีเรื่องของพระท่านอาจจะปัดรังคงรังควานอะไรแล้ว
คือถ้าเขาอยากได้ลูกเขาก็คงมีความสุขอยู่กับเด็กเด็กอ่า
คือพระท่านก็เอาไปทำไปต่อเติมเป็นโรงเรียน

ค่ะ แล้วก็พอมาถึงเล็ก
มันก็เลยรอดมาได้เพราะว่าพี่นางลามาช่วยไว้เนอะ
มันก็คิดยังไงไม่รู้ก็เอาชื่อพี่เขาไปติดให้ดีกว่า
เขาจะได้มีชื่อว่านี่ชื่อเขานะศรีสุภาง
มันก็เอาชื่อไปติดให้ที่นางลำ

ที่มาหาผมอะสองรอบมันไม่ดีเลยคือโคตรน่ากลัวเลยอะ
ทำไมแบบพี่ไม่สวยเหมือนในรูปอะทีนี้ก็ปากไม่ดีเนอะ
คืนนั้นมันก็ฝันมาเต็มยดเลยพี่แจ๊ค
มันบอกว่ารูปร่างสะโอดโทรงมากเลยนะ
ผ้าคาดอกเนี่ยจะเป็นสีแดงปล่อยชายยาวถึงสะโพกอะค่ะ
แล้วผ้าถุงก็จะออกเป็นตีนจกแดงดำสลับกันไป
แล้วมวยผมบนมวยนี่ก็จะแบบใช้ดอกไม้ ประมาณเก้าชนิดค่ะพันมวยไว้
แล้วก็ไม่ไม่ได้สวมไม่ได้สวมชะดาไม่มีเล็บอะนะคะ
มาฟ้อน ทางเหนือเขาเรียกฟ้อนสาวไหม คือลักษณะฟ้อนจีบ
เงี้ยค่ะ แล้วก็ตรงข้อเท้าข้อแขนก็ใส่กำไร
เขาก็มาลำให้ดูแล้วก็ ใช่ คือมาให้ดูแบบให้สวยเลย
คือนี้คือรูปรักของเขาเขาดีก็ได้เขาร้ายก็เป็น
อยู่ที่ว่าอยู่ในสถานการณ์ไหน
คือป้าก็เลยมานึกว่าฟังจากช่างแล้วเออ
คือนางลำในความรู้สึกของช่างเนี่ย
ช่างเขาบอกว่าเหมือนเขาประวารณาตัวมาเพื่อที่จะอยู่กับเจ้าปู่เจ้าย่า
แล้วบริวารที่มาอยู่ในบ้านเนี่ยคนไหนบูชาเขานับถือเขาอะค่ะ
เขาก็จะคุ้มครองคือเหมือนเจ้าปู่เจ้าย่าไม่ต้องแล้วประมาณเนี้ยค่ะ
คือเขาทำได้ ใช่ ยังไม่ต้องถึงมือเจ้าปู่เจ้าย่า อืม
ปัจจุบันบ้านหลังนี้ก็ทำเป็นแบบเป็นตึกไปแล้วค่ะ
เป็นแบบอ่าปูนสองชั้นอืมก็ลุงเดชก็ให้ลูกสาวลูกชายอยู่
จนปัจจุบันนี้ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็สารพ่อปู่ก็ยังคงอยู่ สาร
ยังอยู่ ตุ๊กตานางรำรูปปั้นนี้ยังอยู่ ใช่ ยังอยู่
น่าสนใจจังเลยอะ แล้วชื่อก็ยังติดอยู่ ยังอยู่ ติดอยู่
ศรีสุภาง ศรีสุภางเขาบอกเขาชื่อศรีสุภาง โอ้โห
ดีก็ได้ หรือถ้าเขาจะร้ายก็เป็นอยู่ที่ ว่าเจตนาคนอย่างเราอะ ใช่ ใช่
พูดอะไรที่มันไม่ถูกไม่ควรหรือเปล่า
ถ้าเราอยู่ในสถานที่ที่เราเชื่อกันว่าเป็นอนาบริเวณของท่านเหล่านี้
ที่เขาคอยปกปักดูแลรักษาอยู่
ให้ความเคารพให้ความอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่เป็นการลบหลู่จนเกินไป
ท่านก็อาจจะช่วยเราในตอนที่เราคับขันในตอนที่เราลำบาก
หรือถ้าเราแบบอยากลองของท่านก็ทำให้เห็นเลยก็ได้
ถ้าไปเจอเป็นบางตนนะคะที่ดุดุไอ้เล็กตายเลยนะ
คืออยากจากที่เราฟังเรื่องเล่าต่างไปเจอที่เขาแบบเกรี้ยวกาดหน่อยเนอะ
ทีนี้เหมือนกับเขาว่าเหมือนกับว่ามาฝากเนื้อฝากตัวอยู่กับเขา
อย่างผีเจียมเนี่ยป้านึกเองในใจเนอะ
เมื่อก่อนก็คงไม่มีอะไรกันหรอกประมาณว่า
แต่ว่ามาทำร้ายคนที่อยู่ในบ้านบางครั้งเขาก็ทนเขาก็ยอมไม่ได้
เขาก็ยอม ก็ถือว่าเป็นอนาบริเวณของเขาของท่าน
ใช่แต่ถ้าปะมือกันจริงก็สู้เขาไม่ได้
เพราะว่าศีลไม่เสมอกันยังไงเขาเรียกบำเพ็ญเพียรภาวนาอะไร
เขาสูงกว่าอยู่แล้วใช่ซึ่งต่างกับเจียมที่ผีใต้โหงอะเนอะ
เวรกรรมมันก็ยัง ใช่ อันนั้นมีแต่ความอาฆาต
อันนี้คือเป็นการบำเพ็ญเพียรมาแล้วก็จะมีตามความเชื่อ
จะมีฤทธเดชอิทธิฤทธิปฏิหารมากกว่า เอออย่างน้อยก็จะมีเจ้าปู่เจ้าย่า ที่คอยอยู่ข้างหลังอีกทีนึง โอ้โห ฟังเรื่องเกี่ยวกับผีนางรำทีไรนะคือไม่รู้ว่าคุณผู้ชมเป็นเหมือนผมหรือเปล่า ใช่ ใช่
ผมจะเป็นคนที่อินแล้วก็กลัวกับเรื่องของผีนางลำมาก

แล้วยิ่งฟังผีนางรำในลักษณะของที่ป้าแมวเล่า
ผมไม่ค่อยคุ้นปกติผีนางรำตามจินตนาการ
ใส่ชะดานะมาชุดแบบเต็มเลย
แต่อันนี้ก็จะเป็นแบบทางเหนือทางล้านนาถูกไหม
เป็นล้านนาเขาไม่ได้ใส่ชะดามวยผมเฉย
แต่วิธีการปรากฏตัวหรือว่าการมาของท่านโอ้โหน่ากลัวฮะ
แล้วก็เรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ป้าแมวเล่าแล้วสนุกนะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังฮะ
ขอบคุณป้าแมวนะครับขอบพระคุณครับ
และสัปดาห์นี้เวลาหมดหมดเวลาครับฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับ
สำหรับท่านไหนที่อยากจะติดตามสถานีผีดุของเรา
ย้ำตรงนี้เลยนะครับว่าติดตามได้ช่องทางเดียวเท่านั้น
ทาง Official ครับก็คือทาง ยูทูบ ไทยรัฐเท่านั้นนะครับ
ถ้าช่องทางอื่นไม่ใช่นะฮะอันนั้นของปลอมฮะ
ของเราอยู่ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นครับและฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับ
สำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบในการฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
สัปดาห์หน้าวันศุกร์สี่ทุ่มตรงเราจะกลับมาล้อมวงในการฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญพร้อมๆกันครับ
วันนี้สถานีผีดุของเราลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีราตรีสวัสดิ์ทุกท่านครับ